ตำรวจพิจิตรเขาสามารถจับกลุ่มเป็นชายวัยรุ่นอายุแค่ สิบหก เอง
คนนี้เนี่ยเขาไปก่อเหตุโยนระเบิดใส่กลุ่มคู่อริ
ขณะที่กำลังมีงานวัดกันอยู่ ค่ะ
เสียงเนี่ยดังสนั่นและยังทำให้เยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี

แล้วก็ยังมีผู้ที่ต้องบาดเจ็บกับเหตุการณ์นี้ไปอีกหลายคน

เมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณวัดวังงิ้วอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตร
ค่ะ หลังรับแจ้งเหตุตำรวจสภ.ดงเจริญ
ก็นำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
ซึ่งเป็นบริเวณด้านข้างเวทีดนตรี
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลดงเจริญไปห้าคน
เป็นเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี สี่ คน
เป็นหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีอีกหนึ่งคน
ต่อมาพบว่าในจำนวนนี้เนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะ
ทราบชื่อคือนายเจตรินโพธนันอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้น
จากการสืบสวนสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุทางวัดวังงิ้วเขาจัดงานครบรอบหลวงพ่อสำราญ อัฐจารี
เป็นอดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไป สิบสี่ ปี
โดยในงานก็มีดนตรีคณะอัชรารัฐคอนเสิร์ตแล้วก็ยังมีลิเก
ทางกลุ่มผู้ตายเนี่ยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาพากันมาเที่ยวงานจับกลุ่มนั่งกันอยู่บริเวณหลังลำโพงด้านทิศเหนือของเวที
ต่อมามีนายเอ อายุ สิบหก ปีวัยรุ่นในตำบลสำนักขุนเนนเนี่ย
มาพบกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวที่เป็นคู่อริกัน
แล้วก็ก่อเหตุโยนวัตถุระเบิดไม่ทราบชนิดเข้าไปที่กลุ่มของคนที่ได้รับบาดเจ็บจนเสียงดังสนั่น
ท่ามกลางความตกใจของคนที่เขามาเที่ยวงานกันค่ะ
จนทำให้กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ส่วนตัวนายเอเนี่ยหลบหนีไป
แต่ในท้ายที่สุดตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มได้นะคะ
และควบคุมตัวมาสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
ต่อมา ทางพลตำรวจตรีธวัชชัยมวลนราผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร
พร้อมด้วยตำรวจสพดงเจริญและตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียดค่ะ
พบชิ้นส่วนระเบิดเนี่ยเป็นเศษตะปูด้วยแล้วก็มีวัสดุห่อหุ้มตกอยู่
คาดว่านี่น่าจะเป็นชิ้นส่วนระเบิดปิงปองแบบไทยประดิษฐ์
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะคะ